สำหรับคนที่อยากจะใช้จักรยานในชีวิตประจำวัน
เสนอโมเดลเข้ามาและได้ผู้ชนะเลิศ
ผู้ที่ชนะเลิศเขาพาไปร่วมปั่นจักรยานรอบเกาะสิงคโปร์
เพื่อเป็นการเรียนรู้การจัดเส้นทางจักรยาน
และก็นำความรู้มาพัฒนาเส้นทางจักรยาน

ติดตามได้จากรายงานของคุณอุบลรัฐนวลเนียมค่ะ

ที่กำลังกลายเป็นเมืองจักรยานแห่งอาเซียน

ที่จะสร้างให้เมืองเป็นมิตรกับนักปั่น

ระยะทาง เจ็ดร้อย กิโลเมตร รอบเกาะสิงคโปร์

นอกจากนั้นก็ยังเชื่อมกับรถไฟใต้ดิน
เพิ่มความสะดวกในการเดินทางเพื่อการท่องเที่ยว
รวมทั้งการใช้ชีวิตของคนสิงคโปร์อีกด้วย
ปัจจุบันมีการใช้จักรยานในการเดินทางมากขึ้น
เพียงแต่คนท้องถิ่นของสิงคโปร์เท่านั้น
แต่ยังมีนักท่องเที่ยวต่างชาติและนักปั่นมืออาชีพ
ต่างเดินทางไปทดลองใช้เส้นทางจักรยาน

การสร้างสังคมจักรยานอย่างยั่งยืน
ผมว่าจักรยานมันก็สื่อสารหลายอย่างนะครับ
คือส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของของวิถีชีวิตสมัยใหม่ด้วยนะครับ
ที่ที่ทุกคนก็หันมามาขี่จักรยานกันมากขึ้นนะครับ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยมันเป็นเรื่องของความยั่งยืน
ในเรื่องของพลังงานในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับ
ผมคิดว่าอย่างหนึ่งที่มันสะท้อนได้ดีก็คือการ
การเปลี่ยนแปลงไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับ
เราก็เลยคิดว่าอยากจะเอาตัวตัวจักรยานตัวนี้เข้ามา
เข้ามา ทำเป็นโครงการ
เพื่อที่จะให้น้องๆเนี่ยได้เป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง
สังคมรอบข้างอย่างแท้จริง การส่งเสริมการสร้างสังคมจักรยานอย่างยั่งยืน
การผ่านโครงการ Active Campus Network ซึ่งเป็นโครงการที่ส่งเสริมวัฒนธรรมจักรยานในรอบรั้วมหาวิทยาลัย และชุมชน
เคียง เพื่อเปิดโอกาสให้นักศึกษาได้เรียนรู้รูปแบบการเขียนโครงการ

สอดคล้องกับบริบทของเมืองนั้นมากที่สุด
ซึ่งการไปเยือนสิงคโปร์ในครั้งนี้
ก็ได้นำนักศึกษาที่ชนะเลิศการประกวด
ปั่นจักรยานรอบเกาะสิงคโปร์
เพื่อต้องการให้เรียนรู้จากเมืองที่ประสบความสำเร็จ
วันนี้ที่พามาสิงคโปร์เนี่ยก็จะทำให้น้องๆได้เห็นว่า
ถ้าเกิดมีการวางแผนที่ดีมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องจริงจังเนี่ยนะครับ
จริงการเปลี่ยนแปลงในสังคมเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้นะครับ
แล้วก็การพัฒนาเชิงเมืองกับสิ่งแวดล้อมที่ที่ดีเนี่ย
มันสามารถไปด้วยกันได้นะครับ
การนำเยาวชนไปปั่นจักรยานที่ประเทศสิงคโปร์
จากจะได้ชื่นชมความสวยงามของแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญแล้ว
การได้เห็นรูปแบบการจัดการเส้นทางจักรยาน
จะกลายเป็นแบบอย่างและแรงบันดาลใจที่ดี
เยาวชนเหล่านี้นำความรู้ที่ได้
ไปพัฒนาเส้นทางจักรยานในรั้วมหาวิทยาลัยของตนเอง

ตลอดจนเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง
ในการสร้างสังคมที่ยั่งยืนต่อไป
อุบลรัตน์ นวลเนียมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน